ใครที่ยังไม่มีเลขเด็ดในใจแล้วก็ต้องไปหาคนนี้ครับป้าเล็กเจ้าเก่าเจ้าเดิมเอ
ที่เพิ่มเติมคือเขามีเลขเด็ดมาให้อีกแล้วแล้วที่สำคัญเขาบอกว่าตอนนี้
เลขของเขานั้นโดนจองเกี้ยงแผงไปแล้วครับป้าเล็กแล้วเนี่ยนะพอหมดงวดปุ๊บโทรศัพท์เข้าปั๊บเลย
โอ้โหสุดยอดเลยนะชื่อดังมากตอนนี้อยู่ที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
เราเคยเล่าข่าวเกี่ยวกับป้าเล็กเนี่ยหลายต่อหลายครั้งแล้วนะป้าเล็กนี่เป็นเซเลบนะตอนนี้
ออกข่าวบ่อยมาก เยอะกว่า ดารา อีก ค่ะ เป็นชื่อดังอยู่ ในจังหวัด สุโขทัย อ้าว แล้วนี่น้องใบตองคุณ นิวนาว ค่ะ ค่ะ
งวดวันที่สามสิบธันวาคมอย่างที่บอกไป งวดสุดท้ายของปีนี้ อ่า
ลอตเตอรี่ของป้าเล็กโดนสั่งจองเกลี้ยงเลยนะครับทั้งทั้งที่เพิ่งจะได้รับมาจาก
ปรายศนีย์สาขาสวรรคโลกยังไม่ทันจะเอามาบรรจุใส่ลงในกระบะขาย
ยังไม่ได้มาเรียงเลขอะ ก็โดนจองเกี้ยงแล้วอะ ค่ะ
อะไรจะขนาดนั้นป้าเล็กเขาบอกว่าลูกค้าบางรายของป้าเล็กนะ
สั่งจองเนี่ยยกเล่มอะ ฮะ ยกเล่มนี่คือหนึ่งร้อยใบเหรอคะ
ใช่ครับร้อยใบหมดเลยครับเพื่อเอาไปลุ้นรางวัลแล้วก็เสี่ยงดวงรับโชคปีใหม่
คืออย่างน้อยต้องถูกบ้างแหละเลขทงเลขท้ายอะ อืม อืม
เขาบอกว่าไม่ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งก็ไม่เป็นไร
เพราะว่าส่วน ใหญ่มันจะมีไปเฉียวรางวัลที่สองบ้างรางวัลที่ สามบ้าง อะไรแบบนี้ ค่ะ ใช่ รางวัลที่ ห้า
เลขท้ายยังไงก็ถ้าซื้อเป็นชุดเนี่ย มี โอกาสนะ อืม อ่า ค่ะ
เลขท้ายอะ แล้วทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราจะไปอดรนทนไหวได้อย่างไร
ซื้อบ้างไง ซื้อไม่ได้เพราะว่าป้าเล็กบอกว่าจองไว้แล้ว
สัญญาต้องเป็นสัญญา สัญญาว่าจะขายคนนี้ก็ต้องขายคน
แล้วเลขอะไรที่ป้าเล็กบอกว่าขายดี นี่ไงผมกำลังจะถามเลยว่าป้าเล็กบอกได้ไหม
ว่าเลขอะไรนะขายดีขายดีแล้วโดนจองเป็นเลขแรกบอกหน่อยด้วยกันนะ
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าคือเลขอะไรป้าเล็กที่ขายหมดอะ เจ็ดเก้า
ปลาเล็กอาจจะพูดแบบเบาอย่างนี้
เอางี้ละกัน เพื่อเป็นการสัมมนาคุณให้กับคุณผู้ชมที่ดูจนถึงตอนนี้ ค่ะ บอกเลยไหม

เล่าให้ฟังไปเลยว่าป้าเล็กพูดแบบนี้นะครับบอกว่าที่ขายเกลี้ยงยกแผงแต่แรกเลยก็คือเลขท้าย

อันนี้ไม่รู้จริงแต่เขาบอกว่าเนี่ยเลขนี้เกลี้ยงเลยแล้วก็เลขดังอื่นที่ขายหมดเกลี้ยงตามกันมา
ก็คือเลขท้ายหนึ่ง สาม สอง แปดและหก สาม เขาบอกว่าเป็นเลขมงคลเขาว่ากันอย่างนั้นนะผมไม่ได้บอกนะ
ป้าเล็กบอก ป้าเล็ก บอกว่าขายดีเลขเหล่านี้ขายหมดเร็วแ ต่ว่าไม่ได้บอกว่าให้คุณผู้ชมไปซื้อเลขนี้ตามนี่ เออป้า เล็กบอกอะ
ถ้ามันขายหมดแล้วคุณก็ซื้อเลขอื่นที่มีในดวงใจก็ได้
เอาล่ะเพราะฉะนั้นนะครับต้องตอกย้ำกับคุณผู้ชมว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมกับข่าวแบบนี้
จะบอกให้เราเอามาเล่าสู่กันฟังเฉยว่ามันเหมือนเป็นปรากฏการณ์
แล้วป้าเล็กตอนนี้โอ้โหเป็นคนชื่อดัง เป็นเซเลป
แม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่ดังที่สุดในสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
จริงเพราะว่าขายหมดตั้งแต่ยังไม่ได้วางเรียงเลขอะ
ประกาศสลากงวดที่แล้วปุ๊บอีกวันนึงโทรศัพท์จองกันเรียบร้อยเลย

ป้าเล็กนี่ฮอตนะ ร้อนอย่างกับไฟเออร์เนี่ย
สายเนี่ยไหม้ไปหมดแล้ว โทรมาจองกันไม่เว้นเลยนะคะ
แต่ว่าจริงแล้วอย่างที่บอกแหละว่าถ้าเกิดเราซื้อลอตเตอรี่แบบถูกกฎหมายเนี่ย
เราก็ช่วยเหลือรัฐบาลด้วยใช่ไหมแล้วที่สำคัญเอ้าปลายปีเราอาจจะมีลุ้นก็ได้นะ
อาจจะเป็นของขวัญวันปีใหม่อะไรก็ว่ากันไป
แต่ว่าอย่างที่บอกทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยง เอาแค่พอดีพอดีแล้วกัน ถูกต้อง